สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องสถานการณ์น้ำ
ตั้งแต่ปีห้าสี่เป็นต้นมาที่เกิดน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
มันต้องจับตาทุกปีต้องเฝ้าระวังทุกปี
ถ้าป้องกันได้ทันก็ดีนะฮะ
หรือว่าแก้ไขได้เร็วขึ้นคลี่คลายได้เร็วขึ้น

เพราะการที่ถูกน้ำท่วมขังน้ำท่วมใหญ่อะไรพวกนี้เนี่ย
มันส่งผลกระทบในแง่ของเศรษฐกิจสังคมหรือว่าจิตใจของประชาชน
ท่านผู้ชมครับปีนี้ปีหกห้า สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ภาคเหนือภาคอีสาน กรุงเทพปริมณฑลณขณะนี้
จะเป็นยังไงต่อแล้วจะท่วมขังกันอีกนานไหม
วันนี้คุยกันเรื่องนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะคุยจากหลายพื้นที่
หลายจังหวัดด้วยนะฮะแต่ว่าในภาพรวมของสถานการณ์เนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากทางทีมกรุ๊ปอยู่กับผมที่นี่นะครับ
อาจารย์อวิรุธสุขสมอัดนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ด้านบริหารจัดการน้ำจากทีมกรุ๊ปหรือว่าบริษัท
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์เอาเหตุการณ์ณขณะนี้เนี่ย ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนปีห้าสี่ที่น้ำท่วมใหญ่
กรุ๊ปก็ทำแบบจำลองแล้วก็ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลเรื่องน้ำมาตลอด
ถ้าเทียบระหว่างปีห้าสี่กับปีนี้ปีหกห้าต่างกันมากน้อยแบบไหนอะไรยังไงฮะ
คือในเชิงของสถานการณ์นะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่เราเรียกว่าปีลานิญาหรือว่าฝนเยอะครับ
ปริมาณฝนที่ตกก่อนหน้านี้คือสิงหากันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นฝนที่เกิดจากร่องมรสุมที่มันมาอยู่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างนาน
ปริมาณฝนเลยตกมาเยอะมันจะเป็นระลอกแรกนะครับระลอกแรกแล้วก็จะมีระลอกที่มีพายุโนรูมามาเติมตอนช่วงปลายกันยา
อันนั้นก็คือเป็นอีกระลอกหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำนะครับน้ำที่มันเกิดฝนตกลงในพื้นที่แล้วก็เป็นน้ำสมทบรอบที่สองนะครับ
ฝนรอบแรกเนี่ยก็คือทำให้น้ำบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคกลางนะครับภาคเหนือเองมีน้ำมากเนื่องจากฝนตก เป็นหลักนะครับ
ไม่มีพายุเลยนะครับพายุมาโนรูมากระทบหนักๆอยู่อันเดียวนะครับ
ปริมาณน้ำในส่วนนั้นเนี่ยก็คือทำให้น้ำขังอยู่ในทุ่งส่วนหนึ่ง แล้วก็น้ำที่ ระบายลงมากลายเป็นรวมกลายเป็นน้ำเหลือที่จะต้องรวมมาจากปิงวังยมน่านส่วนหนึ่งผ่านนครสวรรค์
ก็คือกรมชนกับกรมชนประธานก็จะมีการบริหารจัดการส่วนหนึ่งที่จะต้องเร่งระบายน้ำนะครับ
เห็นได้ว่าถ้าผมติดตามข้อมูลเนี่ยกรมชลประทานพยายามจะเร่งระบายน้ำที่จะรองรับน้ำเหนือจากนครสวรรค์นะครับ
โดยพยายามล้อล้อสภาพคือถ้าน้ำเหนือมาเยอะกรมชลก็จะระบายเยอะนะครับ
แต่ว่าพอช่วงสักสิงหาคมเนี่ยคนทางด้านโผงเพงหรือว่าอ่างทองเขาจะเริ่มเดือดร้อน
เพราะว่ากรมชนระบายน้ำลงมาประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที
นั่นคือเนื่องจากว่าน้ำเหนือระลอกแรกมานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ที่พูดถึงว่าโผงเพงว่างบ้านเนี่ย
ตอนนั้นก็จะเดือดร้อนตั้งแต่สิงหาแล้ว
ว่าเดือดร้อนกลุ่มแรกกลุ่มที่อยู่นอกคันกั้นน้ำอยู่
ก็คือหมายถึงว่าเป็นที่รุ่มนอกคันกั้นน้ำ
ครับชุมชนนี้ก็จะต้องท่วมประจำอยู่แล้วในส่วนแรกครับ
พอฝนส่วนแรกมาเสร็จก็จะมีฝนส่วนที่สองคือจากพายุโนรูมา
อันนี้ก็คือจะทำให้น้ำที่จากปิงวังยมน่านนะครับ
ส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่ตกท้ายเขื่อนเนี่ยไหลมาที่ทางนครสวรรค์เพิ่มขึ้น
กรมชมประธานก็จะระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มขึ้น
โดยมุ่งหวังว่าจะระบายให้ออกทะเลโดยเร็ว
ระบายให้ออกทะเลโดยเร็วนะครับอันนี้ก็กลายเป็นว่าปริมาณน้ำที่ระบายมา
ก็จะกระทบกับคนที่อยู่อาศัยอยู่นอกคันกั้นน้ำนะครับเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ น้ำที่จะลงมาก็คืออาจจะมีประเด็นเรื่องของน้ำทะเลหนุนด้วย
ในช่วงจังหวะในช่วง ประมาณสักปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ทำให้น้ำอัดเอ่อแล้วก็คนที่อยู่ตามแนวริมแม่น้ำ
ก็คือจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมตลอดตลอดเวลาประมาณสักเกือบเกือบ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับและไอ้คันกั้นน้ำบางส่วนก็ไม่ได้แข็งแรง ครับ
จากว่าเป็นท้องถิ่นทำกันเองบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนที่อยู่แช่น้ำนานนาน
คือมันกันได้บ้างบางส่วนแต่ว่าพอแช่น้ำนำอาจจะ สมบัติ
คุณสมบัติของมันอาจจะไม่สามารถรับน้ำที่สูงขึ้นได้นะครับ
มันก็เลยมีการพังก็มาเป็นข่าวเป็นระยะระยะที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้มันก็คือผ่านพังโผงเพงบางบานมาแล้วนะครับ
มันก็กำลังจะลงมาที่บางไซเข้าปฐุมนะครับ
ก็คือเข้ามาแล้วบางส่วนแหละนะครับที่ผ่านมาครับ
คือเท่ากับว่าน้ำจากเหนือเนี่ย จากภาคกลาง
ตอนนี้มาถึงปฐุมแล้ว อ่ามาถึงมาเข้ากรุงเทพบางส่วนแล้วนะครับ
หัวมาแล้วครับครับ แล้วต้องไปไหนต่ออาจารย์
พอพอเข้ามากรุงเทพก็ต้องผ่านกรุงเทพ ใช่ครับ
จะต้องออกสมุทรประการออกแม่น้ำตกทางอ่าวไทยไป
ออกทะเล ลงทะเลนะครับแต่เพราะเอิญทะเลตอนนี้คือช่วงน้ำหนุน
ครับมันจะมีช่วงน้ำหนุนคือช่วงปลายเดือนกันยาต้นตุลา
แล้วก็ปลายปลายเดือนตุลานี่ก็จะมีอีกระลอกหนึ่งนะครับ อืม
ก็จะผ่านวิกฤตช่วงนี้แหละครับช่วงปลายกันยาต้นต้นตุลา ครับ
ครับกับอีกระลอกหนึ่งก็คือไปปลายตุลาต้นพฤศจิกานะครับ
ช่วงนั้นก็คืออาจจะใกล้ลอยกระทงแล้วตรงนั้นน้ำหนุนอีกระลอกหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะฮะหรือว่ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
ถ้าฟังจากอาจารย์อวิรุธนั่นก็คือว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการระบายน้ำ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
ครับเพื่อจะลงสู่ทะเลครับเดี๋ยวก็จะต้องผ่านไปเรื่อยเรื่อยครับ
ผ่านไปจากตอนนี้มาถึงปฐุมมาเข้ากรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวออกสมุทรปราการแล้วออกทะเล ครับ นะฮะ ครับ
ถ้าถ้าเกิดจะเทียบจริงแล้วเนี่ยปีนี้ถือว่าน้ำเยอะหรือว่าน้อยกว่าปีห้าสี่อาจารย์
ปริมาณน้ำโดยภาพรวมแล้วเนี่ยน้อยกว่าปีห้าสี่นะครับ
น้อยกว่านะ น้อยกว่าประมาณสักห้าสามในห้านะครับสามในห้าก็หมายถึงว่า
ปีห้าสี่เนี่ยน้ำปริมาณที่ผ่านนครสวรรค์ประมาณห้าพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ครับ
ปีนี้นะครับอยู่ประมาณ สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่ว่าบางส่วนเนี่ยคือมันอยู่ในแม่น้ำซะเยอะอยู่ในร่องน้ำแล้วก็การเข้าทุ่งหรือว่าการอะไรเนี่ย
อาจจะทำได้บางส่วนเพราะว่าฝนที่ตกก่อนหน้ามันเข้าไปขังในทุ่งบางส่วนแล้วนะครับ
โดยเฉพาะอย่างกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนะที่ที่ในช่วงอ่า
ปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานี่ก็คือมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำ
จากฝนตกปริมาณค่อนข้างมากนะครับอ่าครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ
ที่มันพาดผ่านกรุงเทพแล้วก็ภาคกลางตอนล่างครับ
แต่ว่าหลายพื้นที่ทำไมเขาเขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเขาท่วมขังสูง
ถ้าเรามองในเชิงของคนที่อยู่ตามริมแม่น้ำเนี่ย
ส่วนอาจจะเข้าทุ่งมีการบริหารทุ่งบ้างแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเนื่องจากว่า
นะครับก็ทำให้น้ำส่วนใหญ่มันลงมา
ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันมันไหลมาแล้วไม่มี
ถ้าทุ่งบริหารจะไม่ได้มันก็จะลงมาข้างล่างครับ

การไหลจากเขื่อนมาถึง

ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสองสามวันนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ที่บางบานหรือว่าอยู่ที่ผงเพง
ในจุดของภาคกลางที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ย

เพราะว่าน้ำน้ำระบายลงมาแล้วมันมันอั้นอยู่ตรงนั้น

ในส่วนของเท่าที่ดูสถานการณ์ตอนนี้คือน้ำจากนครสวรรค์เริ่มเริ่มชะลอและเริ่มลดลงแล้วนะครับ
แต่ว่าเขื่อนเจ้าพระยายังต้องเร่งในส่วนที่อยู่เหนือเขื่อน
เพราะว่าไอ้เขื่อนเจ้าพระยานี้ก็คือมีส่วนหนึ่ง

ครับแล้วก็อาจจะมีระบายเข้าระบบชมประธานด้านซ้ายขวา
นะครับซ้ายขวาคือทางทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งตะวัน
ตกก็ไปลงท่าจีนฝั่งขวาก็จะลงคลองชัยนาทป่าศักก็อาจจะไปผ่านลพบุรี
เพราะเอิญช่วงนี้ทั้งสองฝั่งเนี่ยฝนมันตกแล้วก็ทิ้งทิ้ง

อาจจะระบายได้ไม่เต็มที่ก็ต้องลงมาข้างล่างอย่างเดียว
ไปเจอน้ำทะเลหนุนด้วยใช่ไหมฮะ ประเด็นก็คือมาลงมาแล้วเจอน้ำทะเลหนุนครับ
ก็เลยยังไปได้ช้าอยู่ ยังไปได้ช้าครับเข้าใจว่าการการบริหารจัดการอาจจะต้องใช้เรื่องของเขื่อนคลองลัดโพ
ประตูของลำโพมาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำระหว่างที่น้ำหนุนนะครับ
อาจจะต้องมีการปิดแล้วก็ช่วยเร่งระบายจะช่วงน้ำลงอะไรครับประมาณนี้ครับ
อาจารย์พื้นที่ตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าณขณะนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกให้เราฟังเนี่ยฮะ
ภาพที่ว่ามันเริ่มระบายลงมาแล้วเพื่อจะไล่ลงออกทะเลเนี่ยเท่ากับว่าณขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ย
หรือในวันข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เราต้องเฝ้าระวังหรือว่าป้องกันตรงไหนบ้าง
คือตอนนี้คนที่ต้องเฝ้าระวังส่วนใหญ่คือคนที่อยู่นอกคันแล้วก็แนวคันที่ปะทะกับตัวปริมาณน้ำตัวจากริมแม่น้ำหลัก
นะครับเพราะว่าคันเนี่ยถ้าเกิดเป็นคันที่ลักษณะท้องถิ่นทำเนี่ยความแข็งแรงจะต้องตรวจสอบอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับ
ส่วนคันที่เคยใช้ได้แต่ว่าเป็นถนนต้องมีรถสัญจรเนี่ยระดับมันอาจจะซุดไปบ้างเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบ
ก็อาจจะต้องเช็คนิดนึงครับหรือว่าจะต้องมีการทำแนวเสริมอะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องดำเนินการต้องเร่งดำเนินการ
เพราะว่าจากนี้ไปประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยาที่เป็นระดับสูงขึ้นเนี่ย
ปริมาณน้ำ ตอนนี้มาถึง วังไซอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยมันจะส่งผลกระทบให้ระดับน้ำเนี่ย
ช่วงจากอันนี้ไปสักอีกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยน้ำเริ่มขึ้นครับ
อีกสัปดาห์หนึ่งน้ำมันจะเพิ่มขึ้น
หมายถึงว่าเพิ่มจากวันนี้เพิ่มขึ้นเรื่อย
มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะเขาจะระบายระบายออกมาปริมาณ
ปริมาณที่ผ่านจากเขื่อนเจ้าพระยาจะทยอยลงมาครับครับ
ทยอยลงมาจาก สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาเนี่ยจะเริ่มทยอยลงมาแล้ว
มันเลยเลยจากเขื่อนเจ้าพญาลงมาแล้ว
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์อวิรุธนะฮะมาจับตาสถานการณ์กันหน่อย
ปฐุมอาจารย์บอกอันนี้ก็ต้องระวังแล้ว

นครปฐมมาแล้วครับท่าจีนเป็นเป็นตัวตัวแปรใหม่ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ

เดี๋ยวจับตากันต่อนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ปริมณฑลแล้วก็กรุงเทพนะฮะ
อาจารย์อวิรุธช่วยช่วยสรุปให้เราสั้นหน่อยได้ว่า ปทุมที่อาจารย์
บอกว่าต้องระวังเนี่ยปฐุมเนี่ยสถานการณ์ณขณะนี้เป็นยังไง
คือตัวปฐุมธานีนะครับตัวที่อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพญา
อันนี้ก็คือระดับน้ำกับปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
เพราะว่าจากข้อมูลจากบางไซเนี่ยคือระดับน้ำเพิ่มขึ้นครับ
แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะบริการในส่วนของคนที่อยู่ด้านนอกคันกั้นน้ำ
แนวกั้นน้ำนะครับอาจจะต้องช่วยเหลือเขานิดหนึ่งนะครับ
ในส่วนของจะอพยพหรือจะยกของขึ้นที่สูงอะไรพวกนี้
ก็คือต้องทำรีบต้องรีบดำเนินการครับ เพราะน้ำมาแล้ว
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วครับตอนนี้บางส่วนอาจจะท่วมไปแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราตรวจสอบที่ปฐุมเลยแล้วกันนะฮะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะฮะท่านอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ
สวัสดีครับท่านครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับสวัสดี น้องประชาชนครับ ครับ
ทุมธานีเราก็ติดตามข่าวสารกันมาตลอดความจริงแล้วเนี่ย
เจอสถานการณ์น้ำมานานเป็นเดือนแล้วใช่ไหมฮะท่าน ครับก็ก็พอสมควรหนักพอสมควรครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะปฐุมธานีมีจุดไหนที่ที่หนักหรือว่าเป็นปัญหาอยู่
ก็หนักก็คือตอนนี้นะฮะริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดในพื้นที่อำเภอสำโคกกับอำเภอเมืองนะฮะ
ตามที่ท่านอาจารย์ได้พูดไว้เมื่อกี้นะฮะว่า
พี่น้องที่อยู่บริเวณเขื่อนกั้นน้ำคือนอกนอกแนวถนนที่เป็นเขื่อนนะครับ
แนวกั้นน้ำเนี่ยก็น้ำขึ้นสูงมาก ครับ
ก็ดูแลพยายามดูแลพี่น้องอย่างดีที่สุดนะครับ
ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมสถานที่อพยพไปด้วยนะครับ
ทางผมเองก็ได้เตรียมไว้เหมือนกันแล้วก็ทางน้องนายกอบตทั้งหมด
ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้เตรียมไว้ด้วยครับ ครับ
ผมเมื่อวานผมก็ไปพบกับท่านเจ้าวาดวัดป่างิ้ว ครับ
ท่านก็พร้อมที่จะให้ที่สาราวัดป่างิ้วเนี่ยเป็นที่พักพิงนะฮะ
ที่ผู้อพยพขึ้นไปก็คงอยู่ได้เยอะนะฮะแล้วก็ห้องน้ำห้องท่าก็โอเคนะครับ
เราก็พยายามเตรียมไว้นะฮะแต่ขณะเดียวกัน
การป้องกันแนวแนวถนนแนวเขื่อน
ซึ่งตอนนี้เราระดมทั้งทรายทั้งโฟมนะฮะ
หลายสิ่งหลายอย่างที่จะ ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ตอนนี้ที่เริ่มขอมาเยอะก็คือ ห้องซ่วมนะฮะห้องซ่วมน้ำนะครับ
ซึ่งว่าห้องน้ำตามบ้านตามวัดเนี่ยที่อยู่ครับ
นอกแนวเขื่อนนอกแนวถนนเนี่ยยังใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ
เพราะเอ่อหมดนะครับก็กำลังหาทางช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เมื่อวานก็ได้ประชุมกับทางไฟฟ้า
ครับนะฮะแล้ววันนี้ก็ได้เริ่มออกปฏิบัติการ
เคลื่อนย้ายขึ้นมาอีกให้สูงขึ้นไปอีกจากที่เคยเคลื่อนย้าย
ไว้ส่วนหนึ่งแล้วอะนะฮะก็ต้องดำเนินให้สูงให้พ้น
พ้นแนวน้ำนะฮะก็ดำเนินการอยู่ครับครับ
พวกหม้อแปลงมิเตอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะท่านฮะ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
ท่านตอนนี้ก็ดำเนินการกันอยู่ครับครับท่านกำลนวิทัศน์สถานการณ์
ขณะนี้ที่ปฐุมเนี่ยจุดจุดที่ว่าท่วมหนักหนักเลยนะฮะ
สูงสุดสุดเลยเนี่ยอยู่จุดไหนแล้วน้ำเนี่ยสูงเท่าไหร่ฮะ
คือตอนนี้นะฮะจุดที่ต่ำที่สุดของปทุมธานีเนี่ย
ที่ตำบลบางแขยง ครับ บางแขยงซึ่งก็อยู่ตรงบริเวณเชิงสะพาน
นนทบุรีอะเชิงสะพาน สะพานนนชวีอะนะฮะ
ตรงนั้นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็อยู่ที่บริเวณบ้านปฐุมอำเภอสำโคก
ครับ ถึงถึงต่ำที่สุดหรือไม่ต่ำที่สุดตอนนี้ทุกพื้นที่
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาป้องกันหมดนะฮะ ครับ จุดสูงที่สุดที่ตำบลบางขะแยง
วัดตลาดใต้เนี่ยก็ยืนยันว่า เนี่ย การบังเกอร์ขึ้นไปเนี่ย
ระดับน้ำเนี่ยสูงท่วมหัวเราแล้วล่ะ นะครับ สูงมาก
ต้องการเอาบังเกอร์ทรายตั้งสูงมากครับ เพราะแม่น้ำเพราะน้ำในแม่น้ำเนี่ยสูงมาก
น้ำข้างล่างเนี่ยก็เกือบสองเมตรนะครับ โอ้โห คือถ้า
ถ้าไม่มีบังเกอร์นี่ยุ่งเลยใช่ไหมฮะเนี่ย ครับครับก็ยังป้องกันอยู่นะครับ
ต้องดูสถานการณ์วันต่อวันจริงๆนะฮะ ครับ เรื่องการระบายน้ำที่จะผ่านทางปทุมเนี่ย
ครับ เราใช้วิธีบริหารจัดการตรงนี้ยังไงฮะได้ได้ประสานกับทางกรมชนหรือว่าเขา
เขาให้ข้อมูลว่าแบบไหนยังไงบ้างฮะ ครับ ประสานกันนะครับทาง กรมชล

ก็รู้แล้วโอ้วันนี้ผ่านไปอีกวันนะฮะ
เพราะฉะนั้นเราดูกันตลอดแล้วก็มีแนวตรวจนะฮะ
มีชุดที่ว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้ช่วยกันนะครับ
ตรวจแนว กั้นกระสอบทรายตลอดนะครับทั้งคืนนะฮะ
ท่านก็ได้สั่งการทุกหน่วยงานให้บูรณาการร่วมกัน
ในการป้องกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือถ้าระดับนี้เนี่ยถ้าน้ำยังระดับนี้
ขึ้นนิดหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าปฐุมเรารอด
แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยขึ้นมาอีกเยอะถึง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ยนะตอนนี้เราอาจจะเอาไม่อยู่
นะครับก็ต้องเรียนต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนเราก็เตือนเตือนพี่น้องประชาชนตลอด
แล้วตอนนี้เราก็ระดมโฟมนะแผ่นโฟมซึ่งสามารถบรรทุกของเทินขึ้นที่สูงได้
เอาให้พี่น้องประชาชนขนขึ้นที่สูงกันนะครับ อันนี้ก็ทำกันตลอดครับ
ท่านท่านนายกค่ะคือที่ว่าถ้าเกิดปล่อยน้ำมาระดับณปัจจุบันตรงนี้เนี่ยเท่านี้เนี่ย
รอดหรือว่าเอาอยู่เนี่ยก็คือก็จะท่วมในพื้นที่แค่ริมริมแม่น้ำเท่าตรงนี้

แต่ถ้ามาเยอะกว่านี้เนี่ยมันอาจจะทะลักเข้าไปอีก
ทะลักเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องต้องยอมรับว่า เนี่ยในช่วงสองสามคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีแตกเข้ามาในหน้าผนังกั้นน้ำแตก
นะฮะ อ่า คืนก่อนโน้นก็ที่พื้นที่อำเภอเมืองที่ตอนนั้นก็แตกแต่ท่านนายก
นะท่านนายกติ๊กนะฮะท่านก็พยายามที่ระดมเข้ามาจนแก้สถานการณ์ได้นะครับ
อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีที่ทางคลองกวาง ทางทางสำโคก
แล้วก็ ทางบ้านปฐุมเสื่อมสำโคกเหมือนกัน
ก็มีการแตกเข้าแตกเข้าเราก็ต้องระดมเข้าไปแก้ปัญหานะครับ
ซึ่งก็แก้ปัญหากันได้ทันทุกท้องที่แล้วก็เฝ้าระวัง
ก็คืนนี้ก็อีกฮะก็ต้องติดตามกันนะฮะ
เราก็จะจัดชุดแล้วเฝ้าผมเองก็วิ่งตรวจกับน้องน้องนายกอบต.
ตลอดแนวอย่างพื้นที่บ้านประทุมเนี่ยซึ่งต่ำที่สุดเนี่ย
ป้องถึงพื้นที่ระยะทางถึงห้ากิโลเมตร
แล้วก็เสริมกันอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ต้องขอบคุณหลายหลายฝ่าย
แล้วทางพี่น้องทางทหารหลายหน่วยก็มาช่วยกัน
พี่น้องประชาชนนี้ไม่ต้องห่วงเขาสามัคคีกันอย่างดี
เราก็ตั้งเป็นกองอำนวยการนะฮะที่เป็นโรงอาหารว่างั้นเถอะ
เป็นศูนย์อาหารเลยประกอบอาหารนะฮะออกแจกพี่น้อง นะครับ ครับ
แล้วก็ช่วยกันหลายหลายฝ่ายครับ ครับท่านคำรณวิทย์ฮะ
สถานการณ์น้ำณขณะนี้ที่ปฐุมธานีเนี่ย
เราพอจะคาดการณ์หรือว่าประเมินสถานการณ์ได้ไหมว่าน้ำเหนือที่จะผ่านลงมา
แล้วก็ผ่านปฐุมธานีไปเนี่ยน่าจะไล่กันหมดเมื่อไหร่
น่าจะแห้งเมื่อไหร่ ผมมองว่าถ้าสมมุติเราจะ
ผมตั้งเป้าบอกพี่น้องประชาชนไว้นะฮะเราเราสู้
จนเรียกว่าให้ผ่านพ้นวันที่ยี่สิบไปได้เนี่ยนะฮะ ยี่สิบตุลาใช่ไหมฮะ
ที่ยี่สิบตุลานี้ได้ มันก็ผมว่าพี่น้องชาวปฐุมธานีก็ปลอดภัย
นะฮะ แต่อย่าตื่นตนกครับผมยืนยันว่าทุกฝ่ายไม่ว่าทุกเจ้าหน้าที่ ครับ
ทุกองค์กรเราประสานงานร่วมกันหมดนะฮะตามนโยบายท่านผู้ว่าอะไร
จังหวัดนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยหลายหลายฝ่ายที่ช่วยกัน
บริจาคข้าวสารอาหารเนื้อสัตว์ลูกชิ้นเอามาทำกัน
ทำไมถึงถึงเฝ้าระวังแล้วก็จะสบายใจได้เมื่อผ่านยี่สิบตุลาไปได้ฮะท่านคำรณวิทย์ฮะ
เพราะว่าเราประมาณการผมไม่ทราบเลขของกรมชนประธานเนี่ย
จะให้ออกมายังไงแต่เราก็คุยกันว่ายังไงก็ต้อง ไม่ประมาท
แต่อาจจะมองว่าถ้าผ่านวันที่สิบหกได้เราก็พอผ่านได้
เพราะน้ำจากเหนือจะพยายามทยอยผ่านไป นะฮะครับ
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ประมาทเผื่อว่ามีพายุมาอีกแล้วมี
ผมบอกเอานะน้องขอให้ผ่านยี่สิบให้ได้แล้วกัน นะฮะครับ
นี่เราก็คุยกันแล้วส่วนทางรังสิตนะคลองรังสิต
ก็คงตอนนี้ทางนายกนครรังสิตนายกโบลิ่งก็เอาอยู่นะฮะ
เพราะว่าเขาป้องเป็นตั้งคันรอบนครรังสิต
แล้วก็ในคลองรังสิตน้ำก็ปริมาณน้ำยังอยู่ได้
สู้ได้นะครับแต่กลัวว่าถ้าทางเขื่อนป่าศักดิ์
ปล่อยมามากนะฮะก็ต้องขอให้เตือนก่อนนะครับนะฮะ
อันนี้เพื่อได้มีการเตรียมพร้อมเตือนพี่น้องประชาชนครับ
แต่ถ้าผ่านยี่สิบไปได้เนี่ยก็ถือว่าน้ำเหนือก็น่าจะผ่านไปเยอะแล้ว
ก็น่าจะสบายใจได้หน่อย ครับผมครับผม
แล้วเราก็ต้องประสานทางกรุงเทพเขาต่อด้วยใช่ไหมฮะ
ด้วยครับด้วยครับ ครับเป็นกำลังใจให้นะฮะท่านฮะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับข้อมูลนะครับจะได้แจ้งเตือนแล้วก็บอกชาวปฐุมธานีต่อกันด้วย
ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับทางปฐุมธานีนะฮะ นายกอบจ บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำนวณวิทย์บอกว่า
ถ้าผ่านยี่สิบตุลาไปได้คิดว่าน้ำเหนือเนี่ย
มันน่าจะผ่านปฐุมธานีไปได้เยอะแล้วข้อมูลเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ลดลงนะครับก็คือมองในภาพมองว่า
อาจจะมองในแง่ดีว่าก็คืออย่างน้อยน้ำที่มันดันลงมาจากข้างบนเนี่ย
น้อยแล้วนะครับเขื่อนเจ้าพระยานะครับอาจจะแนวโน้มก็อาจจะระบายลดลง
นะครับแต่ว่าสักสองสามวันนี้ก็ ผมว่าสักวันที่ ยี่สิบเนี่ย
อาจจะในในเชิงของน้ำเหนือเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าในเชิงของน้ำทะเลหนุนเนี่ย
มันจะช่วงยี่สิบไปแล้วมันก็คือมันจะน้อยลงแล้วครับ
ก็กลายเป็นดีนะครับหมายถึงว่าหลังจากยี่สิบแล้ว
อาจจะกลายเป็นดีแต่ว่าพอช่วงปลายเดือนมัน
น้ำทะเลมันจะหนุนอีกรอบหนึ่ง ครับปลายเดือนตุลา ปลายเดือนตุลา
แล้วก็ยังอาจจะต้องเช็คว่าน้ำที่ระบายจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย
ยังลดลงไหมนะครับถ้าถ้ายังระบายใกล้ใกล้เดิมเนี่ย
อาจจะกลับสภาพอาจจะกลับขึ้นมาคล้ายกับวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก็คือจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังปลายเดือนตุลานะครับ
ถ้าเขื่อนเจ้าพระยายังระบายประมาณนี้
หรือว่าลดลงกว่านี้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ครับอยู่ประมาณนี้
ก็คือสภาพอาจจะกลับมาช่วงปลายเดือนอีกครั้งหนึ่งครับ
ฝนเนี่ยอาจารย์ฝนหมดหรือยังเนี่ยหรือว่าจะมีพายุอะไรมาอีกไหม
ตัวพายุเนี่ยผมเข้าใจว่าไม่น่าจะมีแล้ว
เพราะว่าในเชิงของสภาพภูมิอากาศเนี่ย
ก็คือพอหลังจากเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยฝนน้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็คือเท่าที่ติดตามคือฝนจะไปอยู่อีสานแล้วตอนนี้
ไปทางอีสาน ครับแต่ฝนก็อีสานก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเกิดจาก depression
เข้ามาอาจจะกระทบบ้างนะครับไม่ได้ถึงก็เข้ามาแบบเต็มนะครับ
โอ้โหพูดถึงอีสานอุบลก็หนักนะแต่แต่เดี๋ยวเรายังมีนนทบุรี
ครับมีกรุงเทพด้วยนะครับนครปฐมด้วยนะอาจารย์ครับครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่านะช่วงหน้ากลับมานะฮะท่านที่อยู่ที่กรุงเทพ
นนทบุรีนครปฐม เดี๋ยวผมจะคุยกับอาจารย์อวิรุธถึงเรื่องของอุบลราชธานีด้วย ครับ
ท่านที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้นะฮะอีกสักครู่กลับมานะครับพักกันครู่เดียวครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เราจับตาสถานการณ์น้ำกันนะครับ
ฟังจากทางกรทมเลยนะฮะวันนี้ท่านรองผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับท่านรองครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
สวัสดีครับอาจารย์วิรุธครับครับอาจารย์อวิรุธอยู่กับผมด้วยนะฮะ
จากทีมกรุ๊ปนะครับสวัสดีครับท่านรองวิศนุฮะในส่วนของกรุงเทพ
ณขณะนี้เนี่ยช่วยสรุปสถานการณ์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
น้ำท่วมจุดไหนมีจุดไหนที่มีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ปัญหาของเราคือลักษณะลักษณะชุมชนที่อยู่นอกคันเขื่อนนะฮะ
นะครับซึ่งเรามีอยู่สิบหกชุมชนนะครับแล้วก็พวกจุดฟันหลอนะครับ
ซึ่งจุดฟันหล่อเนี่ยอาจจะมีการเราเราก็มีการเรียงกระสอบทรายกันไว้แล้วนะครับ
แต่น้ำที่อาจจะมีการรั่วซึมมาคือตามแนวป้องกันที่เอ่อที่ก่อสร้างมานานแล้ว ครับ
ซึ่งเราก็เข้าไปเสริมกระสอบทรายแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบกลับครับ
ก็เป็นการเป็นการรั่วซึมตามแนวคันเขื่อนครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหา หนักอะไรมากมาย

เพราะฉะนั้นน้ำเหนือที่ระบายมาแล้วจะผ่านพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ปัญหาก็จะอยู่พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่านรองฮะ อ่า
ใช่ครับเราก็เฝ้าระวังติดตามน้ำเหนือในแม่น้ำเจ้าพระยามาโดยตลอดครับ
โดยเราก็มีการตรวจสอบแนวคันกั้นน้ำตามแนวแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
คลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์ไว้เนี่ยนะครับ
แล้วก็เพื่อดูความแข็งแรงดูตรวจสอบรอยรั่ว
แล้วก็เสริมกระสอบทรายแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำช่วยสูบระบายออกครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากปัญหาน้ำเหนือแล้วก็จะมีน้ำหนุนด้วยนะครับ
น้ำหนุนสูงเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่วันที่สูงสุดคือเก้าตุลาคมเนี่ย
ก็จะเห็นจุดจุดอ่อนของเราครับเราก็ได้มีโอกาสได้ปิดจุดอ่อนพวกนี้ครับ
ก็การทำทางเดินช่วยน้ำพวกนี้มันจะมีการขึ้นลงตามระดับน้ำด้วย
ช่วงน้ำขึ้นก็จะล้นเข้าบ้านช่วงน้ำลงก็ก็แห้งครับ
ครับท่านท่านรองวิศนุฮะถ้าถ้าในภาพรวมของชาวกรุงเทพของคนกรุงเทพพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
จะไม่เกิดแบบปีห้าสี่อย่างแน่นอน
ผมว่าไม่ไม่นะครับอย่างที่ฟังท่านอาจารย์บุรุษบอกนะครับ
ที่มาเนี่ยก็ปริมาณน้ำเอ่อไม่ไม่ได้มากอะไรเมื่อเทียบกับปีห้าสี่
วันนี้ปัญหาของกรุงเทพน่าจะเป็นเรื่องของน้ำฝนที่ตกมาในปริมาณมาก
โดยเฉพาะเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยฝนสะสมเนี่ยทั้งเดือนกันยายนเนี่ยแปดร้อยมิลลิเมตร
ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยฝนในเดือนกันยายนสามสิบปีเนี่ยสองเท่าสองเท่าครึ่งเลย

ก็เป็นเรื่องของปัญหาน้ำฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในบางจุดในในกรทมนะครับ

เพราะว่าเราเราได้เตรียมการรับมือล่วงหน้าในการ พร่องระดับน้ำในคลองอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพื่อรองรับตัวตัวน้ำฝนที่ผ่านมาแล้วก็เรามีการขุดลอก ที่ตามนโยบายท่านผู้ว่าอาจารย์ชัชชาติคือเส้นเลือดฝอย

เพื่อทำให้ท่อระบายน้ำไหลลงคลองได้เร็วขึ้น
ก็ทำให้การสถานการณ์ที่ผ่านมาก็น้ำก็จะระบายได้เร็วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าในส่วนของกรุงเทพเนี่ยผมถ้าเกิดผิดถูกยังไงอาจารย์ช่วยช่วยผม แก้ไขเพิ่มเติมยังไงด้วยนะฮะ
จุดหนึ่งก็คือเรื่องของฝนที่ตกลงมาถ้าตกมาหนักมากอันนั้นเป็นเรื่องของการระบายน้ำออกจากพื้นที่ท่วมขังใช่ไหมฮะ

ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือพื้นที่แนวคันกั้นน้ำต่างริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้มีปัญหาแน่นอนก็คือเรื่องของน้ำที่มันทะลักมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับแต่ว่าระดับน้ำวันนี้เราเราจุดเช็คระดับน้ำเราดูปริมาณน้ำที่ผ่านที่บางไซนะครับ

ซึ่งตัวตัว trigger point ของเราเราดูที่ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่จะทำให้น้ำเนี่ยอาจจะสูงเกินเข้ามาที่ระดับเขื่อน
ซึ่งที่ผ่านมาวันที่เก้าเนี่ยก็ขึ้นสูงสุดมาแล้วนะครับแล้วก็ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าระดับคันเขื่อนของเรา
แต่ก็จะมีช่วงปลายเดือนอีกทีหนึ่งที่กรมอุทกศาสตร์ได้ได้พยากรณ์ไว้นะครับ
ก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเก้าตุลาก็น้ำก็จะหนุนขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องระวังฮะระวังติดตามต่อครับ
ปีนี้กรุงเทพน่าจะสบายใจกันได้เนี่ยต้องน่าจะดูจนถึงวันไหนฮะ

บอกนะครับก็น่าน่าจะดีขึ้นแล้ววันนี้ที่
ต้องเฝ้าระวังก็คือน้ำที่เหนือลงมา
เหนือระดับของแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยเราก็ติดตามจาก ตัวเลขปริมาณน้ำที่ที่บางทรายอย่างที่เรียนไว้นะครับ
แต่ก็มีอีกฝั่งตะวันออกที่เราก็ต้องดูระดับน้ำที่ปล่อยมาทางจากเขื่อนป่าศักดิ์นะครับ
ซึ่งอันนี้ปริมาณน้ำก็เต็มเขื่อนป่าศักดิ์อยู่
กับการปล่อยลงมาเนี่ยก็จะมีตัดเข้าเขื่อนพระรามหกเป็นตัวช่วยลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ตัวที่ปล่อยมาระบายลงมาทางใต้ผ่านคลองระพีพัฒน์ทางใต้เนี่ยอันเนี้ย

ท่านก็จะคุมระดับน้ำที่ปล่อยลงมาทางใต้เนี่ย
เพื่อระบายออกด้านล่างนะครับ
ก็ตรงหรือออกไปทางตะวันออกเนี่ยในระดับที่คลองสามารถรับได้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่เป็นความเสี่ยงแต่ว่าเราก็เฝ้าระวังอยู่ครับ
โดยที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกรมชลประธานครับ
ผมคุยกับท่านคำลนวิทย์ทางปฐุมธานีเมื่อสักครู่เนี่ยฮะท่านท่านรองฮะ
ปฐุมธานีบอกว่าถ้าผ่านยี่สิบตุลาไปได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มสบายใจแล้ว
เพราะว่าน้ำเหนือจะผ่านปฐุมธานีไปหมดแล้ว
ในส่วนของกรุงเทพนี่น่าจะผ่านไปได้หมดน่าจะสักวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าทางปฐุมเขายี่สิบตุลาผ่านไปได้
คือถ้าปทุมธานีสบายใจกรุงเทพยิ่งสบายใจครับ

ตัวเฝ้าระวังด่านแรกเพราะปฐุมธานีเป็นตัวรับน้ำก่อนเราเลย
แต่ปฐุมเขาก็ต้องผ่านกรุงเทพต่อหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับแต่ว่าในแนวของกรุงเทพในการเขื่อนการกั้นน้ำของเรานี้
เราว่าระดับไว้ค่อนข้างสูงพอครับ

น่าจะเอ่อรับมือเอ่อ

อ่าท่านท่านรองวิษณุมีอะไรจะฝากบอกถึงคนกรุงเทพในช่วงเวลานี้หน่อยไหมครับ
ก็ไม่ไม่อยากให้ให้วิตกกังวลครับผมว่า
ช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราก็ผ่านจุดเอ่อจุดเอ่อ

แต่ว่าเราก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและไม่ประมาทครับ
ก็เรื่องกระสอบทรายก็มีการเตรียมการอยู่
ในกรณีที่น้ำเหนือปล่อยมากกว่าเกินจุดวิกฤตเนี่ย
เราก็จะเสริมคันเอากระสอบทรายไปเสริมคัน
เขื่อนป้องกันตลิ่งที่เรารับที่บอกเรารับได้ที่ สามพันห้าร้อย บาทเมตรต่อวินาทีเนี่ย
ถ้าถ้ามีอะไรเหตุฉุกเฉินขึ้นมาที่น้ำมากกว่านั้น
เราก็พร้อมที่จะรับมือรับมือได้ครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านท่านรองวิษณุฮะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับสำหรับข้อมูลต่างๆครับขอบพระคุณครับ
ทางกรุงเทพบอกว่าถ้าทางปทุมธานีเขาบอกยี่สิบตุลาไปแล้วเขาผ่านไปได้สบายใจ
ทางกรุงเทพก็โล่งใจเหมือนกันครับเพราะว่าเขาต้องรับน้ำเป็นช่วงช่วงกันครับ
คือจากปริมาณ สามพันหนึ่งร้อย นี่รับได้ครับกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีเรามี
มีระบบป้องกันคือตัวคันกั้นน้ำนะครับถ้าเรามองรูปที่ที่อาจารย์มีภาพมาใช่ไหม
ใช่ลองดูรูปที่สี่นะครับ อ่า ที่จะได้เห็นภาพของของระบบป้องกันน้ำของกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ ทางทางรองผู้ว่ากรทมท่านวิศนุบอกว่ากรุงเทพเนี่ย
คันกั้นน้ำรับได้สามพันห้าร้อยใช่ไหม อ่า ครับครับ อ่า
ก็คือเห็นสีแนวสีแดงเนี่ยนะครับ ก็คือแนวแนวสีแดงเนี่ยก็คือเกาะติดตามแนวริมแม่น้ำตลอดนะครับ เป็นยังไงฮะอาจารย์
ก็จะมีแค่จุดสีเหลืองๆ จุดเหลืองๆก็คือเป็นจุดที่ยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าหนึ่งคืออาจจะเป็นชุมชน อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ทางหน่วยราชการเข้าไปทำไม่ได้ก็คือให้ให้ตัวเองป้องกันตัวเองไป ครับ อืมครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นชุมชนนี้อาจจะต้องหนึ่งก็คือจะต้องมีดูเรื่องของระระระบบที่ป้องกันแนวชั้นที่สองก็อาจจะต้องมีกระสอบทรายมีอะไรเงี้ยก็คือทางเข้าใจเข้าใจว่าทางกรุงเทพมหานครคงบริหารจัดการได้ในส่วนนี้นะครับ
นี่ท่านผู้ชมฝากถามมาอาจารย์ เขตทวีวัฒนาเสี่ยงไหมคะ ครับ ครับคือตัวเขตทวีวัฒนาตอนนี้คือถ้ามองในเชิงของตัวลำน้ำเนี่ยคือถ้าน้ำในตัวคลองมหาสวัสดิ์ไม่มีปัญหานะครับตัวปลายคลองมหาสวัสดิ์จะติดกับแม่น้ำท่าจีนครับทวี
ฒนาก็ไปทางท่าจีนนครปฐมแล้วนะ อ่า ครับ เออใช่ครับใช่ครับเกือบจะถึงนครปฐมแล้วนะ ครับ ตอนนี้ประเด็นก็คือเมื่อเช้ามีข่าวว่าทางท่าจีนเอ่อขึ้นนะครับอาจจะมีล้นมาเข้าบางส่วนแต่ว่าน่าจะมีระบบป้องกันของเขาอีกชั้นหนึ่งก็คือตัวแนวถนนตรงนี้ก็คือน่าจะพอที่จะกันได้แต่ก็คือ ต้องติดตามของท่าจีนนิดนึงว่าในส่วนของอีกสักสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยน้ำที่มันเริ่มลงมาข้าอืม ครับ งล่างข้างข้างจากข้างบนเนี่ย ครับมันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าดูจากคร่าวๆดูปริมาณน้ำทั้งหมดแล้วก็คือมันมีแนวโน้มจะทรงตัวครับ
แล้วก็ลดลงนะครับอีกเดือนหนึ่งถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็คือน่าจะผ่านไปได้ครับ
เพราะฉะนั้นนครปฐมก็ก็น่าจะเหมือนกัน
คือเดือนหนึ่งไม่มีปัญหาอะไรก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
ในเชิงของปริมาณน้ำน้ำที่มันสูงนะครับ
แต่อาจจะมีน้ำขังอยู่บ้างเนื่องจากระบายออกช้านิดนึง

บุรีก็ลักษณะเดียวกันก็คือถ้าผ่านช่วงเดือนนี้ไปได้นะครับ

ก็เหมือนกับเหมือนกับทางที่ปฐุมเขาบอกเหมือนกัน

นี่นะฮะเดี๋ยวผมขอแวะไปดูอีสานหน่อยได้ไหม

คืออุบลรัชธานีตอนนี้หนักมากนะครับ

ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าปีนี้เรามีสองสองสองระลอก
ลอกแรกคือฝนที่มันพาดผ่านประเทศไทย
ก็คือภาคภาคกลางภาคอีสานนะครับ ครับ
ลอกแรกนี่คือฝนตกมากปริมาณมากเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ

มันก็มีน้ำที่มันเริ่มไหลมาไม่ว่าจากชีจากมูลนะครับ
คือแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลมารวมกันที่อุบลราชธานี
ทางสายอีสานเนี่ยชีกับมูลเขาต้องไปที่โขงใช่ไหม
ใช่จะต้องเอาลงระบายที่โขงแต่ว่าต้องผ่านอุบลก่อน

ชีกับมูลเขาต้องผ่านจังหวัดของท่าน เพื่อไปลงโขง ใช่ครับ

ก็ระลอกแรกที่พูดถึงก็คือฝน
ฝนที่มันตกในฤดูฝนมากกว่าปกติ
ตอนนี้ก็คือขอนแก่นยังไม่ลดนะครับ
เพราะเขื่อนอุบลรัฐก็ยังระบายน้ำลงมาอยู่

ก็จะใช้เวลาระยะเวลาอีกอย่างน้อยไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ อ่า
อันนี้ก็คือจะต้องรอรับน้ำจากตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ส่วนโคราชตอนนี้คือน้ำน้ำจะลงเริ่มลดแล้วคือ
ก็จะไหลมารวมกันอีกก็คือในช่วงจากนี้ไป
อย่างน้อยมากกว่าสักสองสัปดาห์เนี่ยนะครับ
อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการระบายน้ำหรือการช่วยเหลือคนที่อยู่ตามแนวริมแม่น้ำทั้งหมด
ที่ที่มีผลกระทบอยู่ตอนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ที่อุบลรัชธานี

อาจารย์อวิรุธบอกว่าอย่างน้อยก็ต้องสองสัปดาห์
เพราะแน่นอนว่าตอนนี้จังหวัดที่อยู่เหนือจากจากท่านเนี่ย

มหาสารคาม เอาไล่ลงมา เดี๋ยวเขาต้องไล่ลงมา

ใช่ครับครับ พอเขาไล่หมดแล้ว
มาถึงอุบลทีนี้อุบลถึงค่อยค่อย

ลงครับโอ้โหชาวอุบลเพราะฉะนั้นตอนนี้หนักหน่อยนะ

ฝนเยอะกว่าปีห้าสี่ใช่ไหม

กรุงเทพมหานครเยอะกว่าปีห้าสี่

อย่างเรื่องของภาคกลาง

การระบายไปแล้วส่วนหนึ่งตั้งแต่สิงหาจะเห็นได้ว่าเรากรมชลประทาน
เขาเริ่มระบายตั้งแต่สิงหาคมครับแต่อาจจะมีคนที่อยู่ตามริมน้ำที่รุ่ม
เดือดร้อนก่อนก็คือ เขาโดนไปก่อนแล้ว เขาโดนไปก่อนแล้ว
ตั้งแต่สิงหา ครับครับใช่ครับก็ระบายไปได้แล้วส่วนหนึ่ง อืม
นะครับ แต่ตอนปีห้าสี่เนี่ยฝนมาแบบพายุหลายลูก ใช่ใช่
ในเขื่อนก็เต็ม น้ำในแม่น้ำก็เต็ม ใช่ครับ ครับครับ
แล้วก็ปีนี้การบริหารจัดการคือส่วนใหญ่จะระบายลงแม่น้ำหลัก
ครับ ครับการระบายเข้าทุ่งอะไรนี้อาจจะทำยากนิด
ว่าฝนมันตกขังอยู่ในทุ่งบางส่วนแล้ว ครับ สถานการณ์โดย
ของประเทศไทยปีนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าทั้งหมดเลยเนี่ย
อีสานกลางกรุงเทพปริมณฑล น่าจะจบได้ช่วงไหนเนี่ย
เอากรุงเทพปริมณฑลนะครับที่คือปลายปลายทางนี้ก็คือ
น่าจะกลางเดือนพฤศจิกานี้น่าจะบ่อจะบรรเทาลงแล้ว
ครับส่วนอีสานเนี่ยอาจจะไปยาวไปถึงธันวาคมเลย ครับ อุ้ย ธันวาเลยเหรออีสาน
ครับ ยันหน้าหนาวเลยนะเนี่ย ปลายพฤศจิกาครับประมาณปลายพฤศจิกาครับ
ภาคกลางเขาก็คงเหมือนทางกรุงเทพปริมณฑลอ่าครับครับ
เพราะว่าเขาต้องเขาต้องหมดก่อนอยู่แล้วน้ำเขาต้องแห้งก่อนอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ อ่าเอาละฮะสถานการณ์น้ำต่างในวันนี้นะครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์อวิรุธนะฮะจากทางทีมกรุ๊ปนะครับ
ทำให้เห็นภาพรวมกันว่าแต่ละที่จะเป็นยังไงกันบ้าง
ท่านผู้ชมครับ สู้กันต่อไปนะฮะเราต้องฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันในปีนี้
นะฮะหลายพื้นที่ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาพบกันใหม่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี